ติดตามการเสียชีวิตของพริตตี้สาวลาลาเบลนะครับ
เขามีคำถามว่ามีใครทำให้เธอตายหรือเธอเมาแล้วตายเอง
แต่อีกหนึ่งคำถามก็คือทำไมร่างของเธอมาอยู่ที่โซฟาชั้นล็อบบี้ของคอนโดแห่งหนึ่ง

ใช่เป็นคอนโดของพริตตี้บอยที่เป็นเพื่อนกัน
ทีนี้เรื่องนี้วันนี้มีความคืบหน้าอยู่สองมุม
คือมุมของพริตตี้บอยที่ชื่อว่าไออุ่นหรือว่าน้ำอุ่นหรือในอุ่นเนี่ยนะคะ
คือเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนั้นลาลาเบลตายแล้ว
ส่วนอีกปมหนึ่งก็คือเรื่องของนิติที่คอนโด
มีการเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมามอบให้กับตำรวจเมื่อช่วงสายวันนี้
ค่อยไล่เรียงนะคะไปดูเพื่อนของลาลาเบลก่อนละกันค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนสนบุคโลเนี่ย
ก็ได้สอบปากคำนายรัชเดชวงธบุตรหรือว่าน้ำอุ่นอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ต้องสงสัยที่อยู่กับลาลาเบลหรือว่านางสาวทิติมา
นรพันธ์พิพัฒน์พริตตี้สาวเป็นคนสุดท้าย
ก่อนที่จะเสียชีวิตช่วงประมาณตีหนึ่งเข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ครับ
ซึ่งในอุ่นเนี่ยก็ยอมรับนะนี่เป็นภาพเมื่อเช้าเลย
บอกว่าก่อนที่ลาลาเบลจะเสียชีวิตเนี่ยผมกับลาลาเบลเนี่ยได้มีการดื่มกินกัน
ซึ่งก็ตกลงกันว่าจะมาต่อที่คอนโดของในอุ่น

ใช่แต่ทีนี้พอปรากฏว่าลาลาเบลไม่ได้สติ
เพราะว่าลาลาเบลดื่มไปเยอะดื่มไปเกือบสิบช็อต

น่าจะเป็นอันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานที่ที่ไปดื่มกันมาก่อน
แล้วก็ลาลาเบลก็เริ่มหมดสติแล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะขยับหัวอะไรได้นะ
อันนี้เป็นช็อตที่แบบน้ำลายฟูมปาก

แต่ตอนหลังก็ลบคลิปนี้ออกไป
แล้วก็เนี่ยอีกคลิปหนึ่งมันก็มีนะเหมือนตอนขับรถกันมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ลาลาเบลก็ไม่ได้สติแล้วนะครับจนมาถึงคอนโด
ใช่ทีนี้เอาในมุมที่ในอุ่นยืนยันก่อนนะ

ตอนผมมาถึงคอนโดผมก็อุ้มเขาขึ้นห้อง
ผมก็คิดว่าลาลาเบลเขาเมาตามปกติ
พอขึ้นมาถึงห้องเนี่ยปรากฏว่าลาลาเบลปัสสาวะราช
ผมก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก่อนที่จะนอน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจนเวลาประมาณสักเที่ยงคืน
ผมก็อุ้มลาลาเบลเอาไปไว้ที่ล็อบบี้
เพราะว่ามีแฟนกับมีเพื่อนของลาลาเบลติดต่อมา
บอกว่าจะมารับตัวลาลาเบลกลัวจะอันตราย
แล้วก็ผมก็เลยไม่ได้อยากเจอ
ก็ปล่อยให้ลาลาเบลเขาอยู่ที่โซฟาเพียงลำพัง
ระหว่างนั้นเนี่ยผมได้ยินคุณผู้ชมฟังนะ
ผมได้ยินเสียงหายใจเป็นเหมือนกับเสียงหายใจเฮือกสุดท้าย
แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นอะไร
ผมก็เลยขึ้นไปนอนต่อแบบเสียงหายใจเฮือกแบบนี้
ผมก็นึกว่าลาลาเบลยังมีชีวิตอยู่

ขณะที่หลักฐานที่สำคัญอีกหลักฐานหนึ่ง

เพราะว่าช่วงสายที่ผ่านมาดรภาคภูมิสิริโรธวงศ์
ประธานคณะกรรมการนิติบุคคลของคอนโด
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสนบุคโล
ก็ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
ทุกมุมในคอนโดให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยภาพในกล้องวงจรปิดจะเห็นภาพของผู้ตาย
ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสองนาทีของวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายน
ขณะที่นายอุ่นได้ขับรถยนต์พาลาลาเบลเข้ามาในพื้นที่คอนโด
จากนั้นนายอุ่นใช้วิธีลากไปกับพื้น
และเมื่อมาถึงจุดที่ต้องไขกุญแจหรือว่ากดลิฟต์
อุ่นก็จะนำน้องลาลาเบลนั่งกับพื้นแล้วก็พิงกำแพงไว้
ซึ่งจะเห็นว่าน้องลาลาเบลเห็นทุกอริยบท
แล้วก็เห็นว่าหมดสติตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ต่อมานะครับทางนิติบุคคลเองได้รับแจ้งจากลูกบ้าน
ว่ามีน้ำเอ่อล้นออกมาจากบริเวณชั้นสอง

ซึ่งมันตรงกับที่อุ่นพูด
ว่าลาลาเบลปัสสาวะราดแล้วก็ตัวเขาเปลี่ยนกางเกงให้

ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะครับในการที่จะสอบสวนต่อไป
และภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะมีอีกจังหวะหนึ่ง
คือเวลาประมาณตีหนึ่งสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบเจ็ดกันยายน

นี่แหละภาพนี้จะเห็นผู้ต้องสงสัยหรือว่านายอุ่น
พาน้องลาลาเบลออกมาจากห้องพักตรงดิ่งไปที่ลิฟต์
เมื่อมาถึงบริเวณชั้นหนึ่งก็ลากน้องลาลาเบลมานอนอยู่บริเวณโซฟา
โดยจัดท่านอนแล้วก็เดินไปมาคล้ายคนกระวนกระวาย
ก่อนจะกลับขึ้นไปที่ห้องพักตามเดิม
ค่ะ นี่แหละฮะแล้วก็นิติบุคคลบอกว่า
เบื้องต้นคือนายอุ่นเป็นบุตรชายของเจ้าของห้องพัก

แล้วก็พาเพื่อนมาสังสรรค์ที่ห้องบ่อย

ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกบ้านบ่อยครั้ง

วันสองวันที่ผ่านมาก่อนจะเกิดเหตุลาลาเบลเนี่ย
ก็เพราะว่าห้องของนายอุ่นส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านอีกนะครับ
ทีนี้ไปถามรอปภในคืนวันเกิดเหตุบ้าง
คือรอปภเนี่ยนะก็บอกบอกว่า
ตอนนั้นคือรอปภเป็นคนที่มาเจอร่างของลาลาเบล

มีญาติของลาลาเบลมาเรียกเพื่อที่จะเข้ามาในคอนโด
คือตอนนั้นรอปภเองก็ไม่รู้นะว่าเป็นศพ
รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่ตรงโซฟา

รปภก็เปิดประตูให้กับคนนอกไม่ได้ไง
ก็เลยต้องให้ลูกบ้านมาช่วยเปิด

ญาติของลาลาเบลมากันประมาณห้าคน
ทีนี้พอเปิดมาก็ญาติเข้ามาเสร็จแล้ว
เพิ่งรู้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้รอปภให้ข้อมูลนะบอกว่าในอุ่นเนี่ย
จะพาผู้หญิงเนี่ยแวะเวียนเข้ามาที่คอนโดนี้
เป็นประจำนี่คือในอุ่นนะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีค่ะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานส่วนผลการชนะสูตรสาเหตุการตายของลาลาเบล
พยาบาลศิริราชเนี่ยบอกว่าผลน่าจะออกบ่ายวันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลการผ่าพิสูจน์อย่างเป็นทางการเนี่ยจะต้องรอ สี่สิบห้า วัน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์
ก็มีการเร่งรัดคดีแล้วกำชับใช่กำชับให้ดำเนินการอย่างโปร่งใส

ตอนนี้ผู้การภาคแปดนะฮะของตำรวจนครบานเนี่ย

สำหรับคดีนี้ก็มีการประชุม สืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับต้องรอ